แฮกเกอร์เจาะระบบหน่วยงานภาครัฐอย่างหนัก
วันนี้เป้าหมายคือกองทัพบก
แสดงการต่อต้านพรบคอม
ต่อต้าน Single Gateway
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที